เห็นภาพภาพนี้แล้วนะคะน่าจะเป็นภาพคู่ล่าสุดเลยของคุณเบิร์ตกับคุณแตงโม
แรกหลายคนเห็นแล้วก็อาจจะเอ๊ะเขาไปถ่ายรูปคู่รูปนี้กันตอนไหน
เพราะว่าชุดที่คุณตังโมใส่คือชุดวันที่เธอพลัดตกเรือแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
แต่พอดูไปอีกแป๊บนึงก็จะรู้เลยว่าอ๋อมีน่าจะ
เป็นแฟนคลับหรือคนที่รักคุณแตงโมนี่แหละ ตัดต่อภาพเนี่ยค่ะ
ภาพคุณตังโมคือภาพนี้นะคะ ร้านอาหารบ้านตานิด ร้านอาหารที่เธอไปนั่งกินข้าว
ก่อนที่จะนั่งเรือกลับมาแล้วก็พลัดตกเรือแล้วก็มีคนไปตัดต่อภาพ
คุณแอนนาเป็นคนเอามาโพสต์ไว้นี่ค่ะ อ่า คุณแอนนาบอกว่าไม่รู้หรอกนะ
ว่าใครเป็นคนทำภาพนี้ แต่ขอบคุณมากๆเพราะว่ามันสวยงามมาก ครับ
คือภาพนี้เป็นภาพในงานแสดงความอะไรคุณแตงโมที่คุณเบิร์ตเนี่ย
จะยืนอยู่แถวนี้แล้วเวลามีคนมาขอถ่ายรูปด้วยคุณเบิร์ตจะยืนท่านี้เลย
ใช่ค่ะยืนแบบนี้แล้วก็ยืนอยู่ตรงรูปคุณตังโมอะ
โอ้โหแล้วพอเอาสองรูปนี้มารวมกันเนี่ย ทั้งท่าทางชุดเชิดสีสันต่าง
มันเนียนมากเลยนะแล้วก็เนี่ยชุดเนี่ยชุดเขาเข้าคู่กันมากเลยอะ
โอ้โหดูสิแล้วข้างหลังก็เป็นลูกโป่ง
คือมันดูแล้วมันมันสวยงามเหมือนที่คุณแอนนาพูดจริงจริงครับโอ้โหโซเชียลเห็นรูปนี้นะคะ
กดไลค์กันแล้วก็แชร์กันด้วยความรู้สึกที่แบบ ตื้นตันใจเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งภาพ
ที่ทำให้เขาทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันแม้ว่าวันนี้จะมีใครคนนึงจากไปแล้วก็ตามค่ะ
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะคะบางคนบอกว่าโอ้โห
เห็นแล้วแบบมันจุกขึ้นมาในอกเลยอะ คือเห็นแล้วมันมันสวยงาม
แต่อีกใจหนึ่งมันก็แบบสะเทือนใจอะ ไม่มีใครอยากให้มีภาพนี้เกิดขึ้นฮะ
ค่ะถ้าเลือกได้ไม่ขอมีภาพนี้ดีกว่า ไม่ขอให้เป็นภาพที่มันตัดต่อ
แต่ขอให้มันเป็นภาพที่ถ่ายคู่กันจริงจริงมากกว่าครับแต่มันทำไม่ได้แล้วนะคะ
ทุกคนก็ทำได้แค่ขอบคุณคนที่ทำภาพนี้ขึ้นมาค่ะ เขาบอกว่าเห็นใจแล้ว
คนก็เข้ามาเหมือนกับให้กำลังใจคุณเบิร์ตกันค่อนข้างเยอะ อืม ครับ